ไอซ์หีบเหล็กคุณผู้ชมยังจำชื่อบุคคลคนนี้ได้ใช่ไหมคะ
ตอนนั้นเป็นข่าวดังจริงเพราะว่าหลายคนบอกตกตกใจมาก
เป็นคดีสะเทือนขวัญแล้วก็สยองขวัญด้วยกรณีที่ไอซ์หีบเหล็กหรือว่า
ชื่อจริงของเขาเนี่ยก็คือในอภิชัยองค์วิสิตนะคะ
มีการเหมือนกับ นำตัวแฟนสาวเพื่อนสาวคนสนิทเนี่ย
กักค้างนวงเหนียวเอาไว้และสุดท้ายฆ่าเขายัดเขาใส่หีบศพขุดหลุมฝัง
ในบริเวณบ้านที่กว้างใหญ่เนี่ยมันมีการพบหีบศพอะไรอีก
ครับ ล่าสุดนะคะ มีการนิมนต์พระ ให้ทำพิธีสวดบังสุกุล
แล้วก็ชาปนกิจหีบเหล็กหีบนี้แล้วนะคะ
เขาบอกว่ามันอยู่ที่นี่มาตั้งแต่ปีหกสองใช่ไหม
นี่หกหกสี่ปีเนาะสี่ปีที่อยู่ตรงนี้มาเนี่ย
คนได้ยินเสียงแปลกรู้สึกถึงอะไรบางอย่างแปลกเยอะเหมือนกัน
เลยว่าอ้าวไหนสารอาญาธนบุรีตัดสินแล้วก็เผาซะเลยก็แล้วกัน
เช้าเมื่อวานนี้ค่ะพันธุ์ตำรวจเอกดรปราโมทจันบุญแก้ว
ผู้กำกับการสอนอเพชรเกษมแล้วก็ตำรวจสอนอเพชรเกษมนะคะ
นิมนต์พระสงฆ์มาสวดมนต์ที่ห้องชั้นสี่ของสอนอ
ที่ใช้เก็บหีบเหล็กแล้วก็หลักฐานในคดีไอซ์หีบเหล็ก
สิงหาคมปีหกสองนู่นนะคะโดยเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นปีหกสอง
ที่ไอซ์หีบเหล็กเนี่ยกักขังนางสาววรินทรนะคะ
เอาไว้ที่ห้องพักที่ซอยเพชรเกษมสี่สิบเจ็ดแล้วก็ฆ่าเธอยัดใส่หีบ
ร่วมกับพวกขุดหลุมและฝังศพเธอไว้ จนมีคนไปพบศพต้นเดือน
มกราคมปีหกสามอะค่ะยึดของกลางได้เป็นปืนกระสุน
เสื้อผ้าทรัพย์สินผู้ตายอยู่ในหีบเหล็กหมดเลยนะคะ
หลังจากดำเนินคดีไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยหีบเหล็กนี่ถือเป็นของกลางสำคัญ
ก็ถูกเก็บไว้ที่ห้องชั้นสี่ของสอนอจนกระทั่งสารอาญาธนบุรี
สั่งตัดสินจำคุกตลอดชีวิตไอซ์ ก็เลยตัดสินใจว่า
ทำพิธีเลยดีกว่า ซึ่งตำรวจก็ได้เคลื่อนย้ายหีบเหล็ก ครับ
ทำพิธีเผาที่เมนวัดม่วงแล้วก็สวดบังสกุลให้กับผู้ตายด้วยนะคะ
หลังจากมีการขออนุมัติทำลายของกลางจากผู้บังคับบัญชา
ตามขั้นตอนได้เรียบร้อยแล้ว ทีมข่าวสอบถาม
จริงแล้วไอ้ห้องเก็บของกลางก็คือหน้าห้องชั้นสี่เนี่ย
มันเคยเป็นกองบังคับการตำรวจนครบานเก้ามาก่อน
พอเขาย้ายกันออกไปมันก็เลยกลายเป็นห้องร้าง

ซึ่งก็รวมถึงของกลางในคดีไอซ์หีบเหล็ก

ตอนนี้ห้องตรงนั้นถูกรีโนเวทใหม่หมดแล้วนะคะ
ถูกปรับปรุงเป็นศูนย์ควบคุมสั่งการ

ก็เลยนิมนต์พระพิพัฒน์ศาสนธรรมรงค์

แล้วก็สวดบังสุกุลวางดอกไม้จันทร์

ซึ่งญาติผู้ตายเองก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะคะ

เราก็ เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ถามว่าเรื่องเหล่านี้มันเกิดขึ้นไหม
มันก็เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถพิสูจน์ได้

แต่แก่ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะมานั่งกลัวในสิ่งเหล่านี้

แต่สิ่งหนึ่งก็คือการจัดการตามประเพณี

แล้วก็การที่เราทำพิธีสงฆ์มีการสวดอุทิศส่วนกุศลนะครับ

เห็นเจ้ามาทำพิธีที่สอนอนะครับ
ทำให้เขาก็เกิดกำลังขวัญที่ดี

เราก็จะมีการทำบุญใหญ่โรงพัก
ทีมข่าวไปดูบนห้องที่เคยเก็บของกลาง

ปัจจุบันปรับปรุงเป็นสำนักงานออฟฟิศห้องประชุมเป็นศูนย์ควบคุมสั่งการนะคะ
จริงห้องนี้นี่ดูภาพกล้องวงจรปิดได้ทั้งหมดในพื้นที่สอนอเพชรเกษมเลยนะคะ

จุดที่เคยเอาไว้วางหีบเหล็กเนี่ยปัจจุบันรีโนเวท
รื้อกระจกออกไปทาสีปูพื้นกระเบื้องใหม่
เปลี่ยนตู้ล็อกเกอร์เก็บของใหม่แล้วก็ติดตั้งทีวีผนังใหม่ด้วย
นี่ดูสิคะ ก็เปลี่ยนเปลี่ยนรูปลักษณ์ไปเลยนะ
พระพิพัฒน์ศาสนธรรมรงค์เจ้าอาวาสวัดม่วงบอกว่า
เมื่อวานเนี่ยผู้กำกับสนเพชรเกษมมาปรึกษา
บอกว่าอยากจะทำพิธีชาปนกิจแล้วก็เผาหีบเหล็กของกลาง
เพราะว่าช่วงสามสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ย
เห็นตำรวจในโรงพักหลายคนชอบได้ยินเสียงแปลก
ห้องร้างชั้นสี่ที่เก็บของกลาง

พระพิพัฒน์ก็เลยคิดว่าเพื่อความสบายใจ
เผื่อใครจะคิดว่าเป็นเหยื่อของในไอซ
มาลากหีบไปลากหีบมาหรือเปล่า ก็เลยทำพิธีให้ ไปลากมาโคมคามโคมขัก ผู้หักนอนไม่ ตำรวจก็กลัวผี แล้วนี่พอตกกลางคืนพวงกว่าเขาว่าตำรวจก็มาฟ้องเขามาให้เขาช่วยเป็นมันนานแล้ว ไอ้หี

อาตมาพิจารณาผ้าเสร็จเรียบร้อย
ทำบุญให้แล้วนะไปสู่สุขตินะ
ตำรวจเขาก็ดีใจสบายใจทุกคน

เพราะว่าทุกวันนี้ก็ไม่มีแล้วเนี่ยถามเป็นไงมาเมื่อคืนก็ไม่มีอะไร
พอมีการเผาอะไรเรียบร้อยแล้วเห็นบอกตำรวจก็สบายใจขึ้นนะคะ
ทีมข่าวเราก็เดินทางไปที่บ้านของไอซ์ค่ะซอยเพชรเกษมสี่สิบเจ็ด

แต่ก็ยังมีลูกบ้านหอพักของป้าในไอซ์ใช้ลานในบ้านเป็นที่จอดรถอยู่อะค่ะ
เจอคุณป้ารำพึงนะคะอดีตแม่บ้านของไอซ์ก็บอกว่าวันนี้มาเดินเล่นในซอยบ้านในไอซ์ครั้งแรกเลย
หลังจากที่ย้ายออกไปสี่ปีก็คือหลังจากที่เป็นคดีก็ย้ายออกเลยนะคะ
คือคุณป้าบอกว่าเคยถูกในไอซ์บีบคอจนเกือบตายอะเพราะเข้าใจผิดว่าป้าเอาความลับของไอซ์ไปเล่า
โชคดีนะที่ป้ารอดตายออกมาได้วันนี้เป็นวันหยุดเลยตัดสินใจเข้ามาเดินระลึกถึงภาพจำเก่าๆซะหน่อย
ส่วนเรื่องลี้ลับเนี่ยป้าไม่เคยเจอนะ ถึงจะบอกว่าไอซ์ฆ่าไปหลายศพฝังไว้หลังบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่ป้ายังไม่เคยเจอเลยนะ
ตอนนั้นนอนไม่หลับเลย น่ากลัว
ทุกวันนี้ยังอยู่ยังกลัวอยู่นะ เพราะว่ามันยังหลอนอยู่
ลูกสาวเขาบอกแม่โอ้โหไม่น่าเป็นอย่างนี้เลยเขาบอกหลานเขาบอกยังเห็นยายออกทีวีเลยบอก
ไม่มีนะคะอยู่ที่นี่ไม่ค่อยได้ยินไม่มีไม่มีเจอส่วนมากจะเจองูกันน่ะ
นี่แหละค่ะ ตอนนั้นนอนไม่หลับเลย น่ากลัว